เอาละครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวพาไปดูอะไรที่มันปึงปังปึงปังบ้างดีกว่า

เขาบอกว่ามีพึ่งหลายตัวเลยบินไปล้อมบ้านหลังหนึ่ง
บอกว่าออกมาได้แล้วพึ่งล้อมเอาไว้หมดแล้ว
เดี๋ยวนั่นเจ้าหน้าที่ตำรวจ
บอกว่ามันมาจริงมากันเป็นฝูงมากันเยอะมาก
แล้วที่สำคัญมันฮือฮาไปมากกว่านั้น
ไปบินล้อมรถอยู่ไปดูป้ายทะเบียนว่ามันเป็นเลขอะไร

คือมีคุณผู้ชมเนี่ยบอกว่าคุณชนะเนี่ยให้มาสาม
งวดเข้าไปแล้วสองคุณจะเอาอีกเหรอ จะเอาอีกใช่ไหม คุณจะเป็นเจ้าพ่อ พูดตรงๆก็ไม่เคยให้

แต่ให้ดูภาพนี่เราจะให้ดูนะครับ
ที่เห็นอยู่ในทีวีของคุณผู้ชมไม่ได้ว่ารับสัญญาณเสียแต่อย่างใดนะครับ
นี่คือพึ่งพึ่งมันมากันเยอะจริง
บินวนอยู่รอบบ้านแบบนี้เต็มไปหมดเลยนะครับนี่
พอมันบินเสร็จปั๊บล่วงหล่นตามพื้น
เจ้าของบ้านเขาก็ต้องมาไล่ตามเก็บ
อยู่ที่ไหนที่นี่บ้านเลขที่สองศูนย์หนึ่งหมู่ที่ห้า
ตำบลกะเปียดอำเภอชวางจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
เป็นบ้านของนางเพ็ญศรีสมคิดสรรนะครับ
โอ้โหแล้วเขาบอกว่ามันบินอยู่รอบบ้านอย่างนี้ไม่เท่านั้นนะครับ
บินรอบรถเขาอีกโอ้อย่างที่บอกรถป้ายแดงด้วย
สงสัยรถใหม่เลยอยากไปดูใกล้มันสวยดี
นี่มีวงกลมให้ดูด้วย
วงกลมให้ดูว่าเป็นรถป้ายแดงนะเป็นรถใหม่นะ
ไม่รู้ว่ารถนี้ไปบินผ่านน้ำพึ่งมาหรือยังไง

เอาล่ะไปถามท่านนี้ดีกว่านางเพ็ญศรีนะครับ
เจ้าของบ้านเขาก็เล่าว่านั่งเล่นอยู่หน้าบ้าน
อยู่ดีก็มีฝูงพึ่งจำนวนมาก

โดยเฉพาะบินวนเวียนอยู่ที่รถเก๋งป้ายแดง

เรียกได้ว่าบินวนอยู่อย่างนั้นไม่ยอมไปไหน
ก็คุณบอกเองว่าเพิ่งซื้อ

แต่มันก็พึ่งเนี่ยมันก็มาบินอยู่นานเลยทีเดียว

แล้วตกลงเพิ่งซื้อหรือเพิ่งบิน
พึ่งบินแต่ว่าเพิ่งซื้อ
ไม่ได้เพิ่งซื้อโอ๊ยงงไปหมดแล้ว

เป็นว่ามันเป็นเรื่องที่แบบอุ๊ยไม่มีที่ไหนเกิดขึ้นแบบนี้

ตกลงว่าเพิ่งบินแล้วก็เพิ่งซื้อ

เพราะว่าบางทีเราปล่อยข่าวออกไปแล้วแหมมัน
มองแล้วไม่ทันแล้วก็โอ้โหบางคนนี่โทรมานี่บ่นกับผมเลยนะ
คุณชนะต่อไปนี้จะไม่ดูรายการตลอดข่าวแล้วถ้าทำแบบนี้

บอกแล้วคุณผู้ชมตาดีได้ตาดีได้วันนี้
ก็ว่ากันไปแล้วก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
ให้ดูอย่าไปงมงายอย่าไปเชื่ออะไรพวกนี้มากจนเกินไป

ใช่ก็ดูไว้เป็นสีสารเป็นความสนุกสนานความเชื่อ
เราก็เก็บมาฝากคุณผู้ชมเป็นบรรยากาศเท่านั้นเอง